ต่อกันที่เรื่องราวในโลกโซเชียลกันต่อครับ

เปิดในเฟซบุ๊กนะคะมีภาพ
เขาขายในราคาหกหมื่นบาท
และปรากฏภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง

นั่นน่ะสิดิฉันก็สงสัย
เขาเป็นใครแต่ที่มีเรื่องราว

เพราะว่านี่สองท่านนี้ เห็นคุณแจ๊คคุณจิลก็รู้เลย
เป็นเรื่องความเชื่ออ่าคุณแจ๊คคุณจิลเนี่ย

หญิงสาวที่ถูกควาย

เอามาเป็นเครื่องรางของขังก็คือนำภาพ

ฮ่องกงหรือว่ากว่า หกหมื่น บาทไทยใช่ไหม ใช่

ชาวโซเชียลเขาก็สงสัยพี่นวลเป็นใคร

กลายมาเป็นเครื่องลางของขัง
ราคาสูงสูงมากนะคะหกหมื่นบาท
แบบนี้สายตรวจโซเชียลก็เลย
โทรศัพท์ไปถามคุณจักรพันธ์

เครื่องลางดังกล่าวเป็นเรื่องของความศรัทธาส่วนบุคคล

บอกว่ามีหญิงสาวชนบทคนหนึ่งชื่อคุณนวล
อายุยี่สิบสามปี
ตั้งท้องแก่แล้วค่ะ ประมาณเจ็ดเดือน แต่ทีนี้ไปถูกควาย
เผือกขวิดตายกลางทุ่งนา หรือที่เรียกว่ากระต่ายทั้งกลม ทีนี้ก็เป็นความเชื่อว่าการ
ตายทั้งกลมแบบนี้จะทำให้วิญญาณเฮียนมาก

อาจารย์มาสะกดวิญญาณของพี่นวล

ปั้นเน่งดังกล่าวถูกส่งต่อมาเรื่อย

ทำเป็นล็อกเก็ตอีกทอดหนึ่งซึ่งไม่ได้บังคับใครให้มาซื้อนะ
คนที่ศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องมาเช่ากันเองเขาใช้คำว่าเช่านะ
เช่านี่แปลว่าซื้อนะคะส่วนเรื่องที่การนำชิ้นส่วนของคนตายมาทำเครื่องลางนั้นสมัยก่อน
เรื่องกฎหมายอาจจะยังไม่เข้มงวดเหมือนสมัยนี้และญาติของพี่นวลน่าจะเต็มใจให้นำชิ้นส่วนร่างกายมาประกอบพิธีก็ได้
ไม่อยากให้คนไทยเชื่อกับสิ่งไร้สาระ นี่พระบอกนะคะ พระมหาวันโน พระมหาไพรวันบอกนะคะ
แม้ว่าทางกฎหมายยังไม่ถือว่าการขายเครื่องลางของขลังจะเป็นการหลอกลวงก็ตาม
แต่ว่าคนทั่วไปไม่อยากให้ไปเชื่อเรื่องแบบนี้
อายุห้าสิบสามปีหรือว่าหลวงพ่อปู่ศรีหลวงปู่สา
เป็นรองเจ้าอาวาสวัดงิ้วรายและกลุ่มลูกศิษย์
หลังจากที่ชาวบ้านทนไม่ไหวนะคะกับพฤติกรรมที่
พระหลวงปู่ศรีใช้สาราการประเรียนเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีขอขมากรรม
รับตรวจดวงชะตาและแก้กรรมทำพิธีกันในวัดเลย
เดี๋ยวนี้ถึงขนาดแก้กรรมออนไลน์เลยเหรอ?

แล้วก็รับแก้กรรมนอกสถานที่ด้วยนี่เป็นอีกหนึ่งกรณีนะคะ
ทางพระครูสิริชัยรังศรีเจ้าคณะตำบลทหารและตำรวจในพื้นที่
ก็เลยขอมาเป็นคนกลางในการเจรจา
โดยชาวบ้านยืนยันให้หญิงสาวที่ใช้ชื่อว่าอาจารย์จอยวัดงิ้วราย
ที่เป็นลูกศิษย์และหลวงปู่ศรี

และคืนสาราการประเรียนให้กับชาวบ้าน
เพื่อใช้ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปกันได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รับปากจะนำเรื่องไปปรึกษากับ
เจ้าคณะอำเภอนครชัยศรีและคณะสงฆ์ในวันศุกร์นี้
เพื่อให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบตามวินัยสงฆ์
เพราะว่ายังไม่มีความผิดตามกฎหมาย

แต่ก็ต้องรอนะคะผลการตรวจสอบของคณะกรรมการวันศุกร์นี้ค่ะ
นี่เป็นสองเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ
ของประชาชนที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ